วันแห่งความรักแบบนี้ใครอยากจะไปตัดผม

หรือว่าใครจะอยากตัดผมแบบฟรีต้อนรับวันวาเลนไทย
ก็มีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
มีอย่างเดียวที่คุณต้องให้นั่นก็คือกอด

พาไปตัดผมฟรีรับวาเลนไทยกันเลยนะคะ
ที่ลานประตูท่าแพรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ไม่ต้องเสียเวลาไปถึงร้าน
เพราะว่าเหล่าบรรดาช่างตัดผมเขานี่
ยกร้านยกอุปกรณ์
ขนาดย่อมมาไว้กลางลานแบบนี้
โดยเหล่าบรรดาพี่ช่างตัดผมเหล่านี้

ชื่อว่ากลุ่มเดสทินี
แปลว่าพรมลิขิตใช่ไหมเดชินี
เขาออกมารวมตัวกันรวมกลุ่มกัน
เพื่อให้บริการตัดผมฟรีกับนักท่องเที่ยว

ใครอยากได้ทรงเจ๋งทรงไหนนะ

เขาจัดให้ทุกทรงทุกแบบ
แถมที่สำคัญนะคะจะหล่อทรงไหนหล่อแบบไหนยังไง
ไม่ต้องเสียสตังค์สักบาท
ตัดผมให้ฟรีแลกเพียงแค่กอดอุ่นเป็นค่าตอบแทนเท่านั้นเอง

ถูกต้องเราเคยนำเสนอไปแล้ว
เขาจัดกิจกรรมตัดแลกกอดแบบนี้ขึ้นในช่วง วันวาเลนไทน์ทุกปี
เพื่ออยากจะสร้างบรรยากาศวันแห่งความรักให้กับทุกคน
นี่ก็เป็นวิธีการแสดงออกทางความรักอีกรูปแบบหนึ่งของช่างตัดผมนะ
ซึ่งปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่สามแล้วนะคะ
ปีนี้เขาจะเน้นให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเป็นหลัก
เพราะว่าชาวจีนมาเที่ยวในเชียงใหม่เยอะมากช่วงนี้
ถึงแม้ว่าเขาบอกบางทีก็สื่อสารกันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ก็พยายามที่จะสื่อสารให้ตรงกันว่าได้ทรงผมที่เข้าใจตรงกันใช่ไหมนะคะ
แล้วก็เป็นการสร้างบรรยากาศที่น่าประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวที่เมืองไทยด้วย
คุณนึกออกไหมเขาจะได้รู้สึกดีมีความสุขกลับบ้านกลับเมืองเขาไปนะคะ
แล้วก็จดจำความรู้สึกดีแบบนี้เอาไว้
งานนี้ไม่ได้ถูกอกถูกใจแค่ชาวจีนอย่างที่บอกไปที่เขามีภาษาจีนเขียนตัวหนังสือเอาไว้อย่างเดียวนะ
เพราะว่าทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยเองก็มียุโรปอเมริกาก็มีมาหมดเลย
สนใจมาร่วมกันตัดผมเป็นจำนวนมาก

ดีความผงใยเป็นสิ่งที่ดี